ก็คือคดีที่สจดำนะฮะหรือว่านายธวัชชัยทองอ่อนเนี่ย
ยิงเมียยิงลูกสาวสองคนจนเสียชีวิต
แล้วก็ยิงตัวเองตายตามนะครับถือว่าเป็นการฆ่ายกครัว
สาเหตุน่าจะเกิดจากการที่สจดำมีความเครียดเป็นโรคซึมเศร้า
และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือหนีหนี้สินนะครับ
ทีนี้ฮะไอ้หนี้สินจำนวนหนึ่งเนี่ย
มันเป็นหนี้สินที่สจดำไปติดค้างไว้กับคุณสมรักคำสิง
และในวันเกิดเหตุคุณสมรักคำสิง
กำลังจะไปทวงหนี้ทวงสินจากสจดำพอดี
ก็เลยมีการเกิดเหตุว่าสจดำฆ่ายกครัวฆ่าครอบครัวของตัวเองตาย
คุณสมรักบอกแบบนี้ตอนนี้ผมไม่สบายใจ
ผมก็ไม่สบายใจเหมือนกันว่าผมเป็นสาเหตุหรือเปล่า
ที่ทำให้สจดำเขาตัดสินใจแบบนั้น
เอาลิเดี๋ยวผมจะบวชนะบวชให้ครอบครัวเขา
ส่วนเมื่อวานนี้นะฮะญาติพี่น้องและคนใกล้ชิดของสจดำและครอบครัว
นิมนต์พระสงฆ์สี่รูปจากวัดศรีบุญเรือง
มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณก่อนเลยนะครับ
ก็ต้องเชิญดวงวิญญาณทั้งนายธวัชชัยทองอ่อนหรือสจดำ
นางสาวพัชรนัทสังประภัยภรรยา
แล้วก็ลูกสาวอีกสองคนอายุสิบสามและสิบเอ็ดปีนะครับ

คือเป็นรถที่ขนลงศพ
ขนร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสี่ต้องมาตรงที่บ้าน
แล้วก็ต้องโยงสายสินเข้าไว้ด้วยกัน
เปรียบเสมือนสายสินต้องเป็นสื่อ
ให้วิญญาณกลับเข้ามาเข้าร่าง
และถึงจะนำร่างไปทำพิธีประกอบ
ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดนะครับ
ก็ตอนนี้ร่างของผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะฮะ
ญาติได้นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่สาราสองวัดเทพลีลา
เคียงข้างกันเลยนะคุณเป็นครอบครัวนะครับ
และกำหนดชาปนกิจวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับ
และอย่างที่เล่าให้ฟังไปว่าคุณสมรักคำสิง
ตอนนี้บอกว่าโอ้โหผมก็ไม่สบายใจเหมือนกัน
ผมเข้าให้ปากคำกับสนหัวหมากนะครับ
โดยเปิดเผยว่าวันเกิดเหตุ สิบ โมง
ผมได้โทรนัดเพื่อจะรับเงินสิบล้านบาท
ที่สจดำติดค้างไว้
นั่นคือสายสุดท้ายที่ผมพูดคุยกับเขานะครับ
สจดำบอกขอแบ่งจ่ายให้ครั้งละสองล้านห้าแสนบาท

ระหว่างพูดคุยสจดำก็ไม่ได้มีเสียงหรือมีท่าทีที่ดูเครียดนะ
ก่อนสี่โมงเย็นผมไปนั่งรอที่ร้านอาหารของสจดำ

ผมก็เลยโทรศัพท์ไปหารอบแรกไม่รับสาย
รอบที่สองโทรไปสจดำรับสาย
และบอกว่าให้รอก่อนเดี๋ยวออกมา
ทีนี้ครับระหว่างนั้นมีตำรวจเข้ามาที่ร้าน
ผมถึงทราบข่าวว่าสจดำก่อเหตุสลดขึ้นนะครับ
คุณสมรักบอกว่าผมก็สนิทกับสจดำนะ
คบกันมาตั้งสิบปีแล้ว
เชื่อว่าเรื่องหนี้สินเกี่ยวกับธุรกิจสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่แหละฮะ
อาจจะทำให้สจดำเครียด
แต่ผมขอยืนยันนะครับว่าผมไม่ได้กดดันเรื่องเงินกับสจดำเลย
หลังจากนี้ผมจะนำเงินส่วนตัวไปชดใช้ให้กับชาวบ้านก่อน
ที่มาร่วมลงทุนกันเกือบสิบล้านเนี่ยนะครับ
ส่วนเรื่องเงินที่ยังไม่ได้คืนตอนนี้ก็ยังมืดบอดอยู่เลย
ไม่รู้จะหาทางไหนแต่ต้องพักมันไว้ก่อน
เพราะว่าทุกคนยังอยู่ในความโศกเศร้า
ผมก็ตั้งใจว่าจะบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับสจดำและให้กับครอบครัวด้วยนะครับ
นี่คือเรื่องนี้เนี่ย เมื่อเช้าเราก็โทรหาคุณสมรักอีกรอบนึงนะ ครับ
ถามถึงเรื่องนี้ถามรายละเอียดการบวชด้วยคือคุณสมรักเนี่ยก็เล่า

ต้องขอภรรยามานอนกับเพื่อนที่คอนโด
แล้วก็ถามพี่บาสถามจริงพี่บาสฝันถึงฝันถึงสจดำไหม

แต่เวลาหลับมันจะคิดถึงเรื่องเดิม

ส่วนเรื่องจะบวชก็ถามเหมือนกันนะ

ก็ตั้งใจตอนแรกตั้งใจจะบวชให้เลย

เพราะไม่เคยบวชมาก่อนนะครับ

ถามว่าจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาไหม
ทำแบบนี้ดีกว่าห่มผ้าขาว
ส่วนกุศลให้กับครอบครัวของสจดำ

วัดต่างจังหวัดเลยสักเจ็ดวัน
แต่ทีนี้ขอรอเคลียร์คิว
อัดรายการที่ค้างไว้ก่อนนะฮะ ค่ะ อยากจะบวชนะเพราะว่าผมก็ไม่ยังไม่เคยบวช นะครับ ก็มันมีปัญหาก็

ทวงคืนความยุติธรรมให้สังคมนะครับ

กรณีนี้สมรักคำสิงและผู้เสียหาย
ยังมีโอกาสได้เงินสิบล้านบาทคืนนะ
เพราะสจดำยังมีทรัพย์สินอยู่
รวมทั้งพ่อแม่สจดำยังมีชีวิตอยู่
ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่ต้องสืบทอดนะเนาะ

สามารถใช้สิทธิ์ในการฟ้องร้องได้ตามกฎหมาย
เพื่อทวงเงินสิบล้านบาทคืนได้นะครับ